คุณผู้ชมครับจากเหตุในโลกโซเชียลข่าวนี้ก็ดังเหมือนกันนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดหกร้อยบาทนะครับ
เพราะว่ามีการแชร์เรื่องราวเหล่านี้
แล้วก็มีการส่งต่อกันไปมา
ผู้โพสต์ได้ถ่ายภาพที่โต๊ะอาหารของเขา
เขาบอกว่าเขาไปกินบุฟเฟ่ปิ้งย่าง

ถ้วยน้ำจิ้มถ้วยใหญ่วางปั๊บ

บอกว่าค่าน้ำจิ้มที่คุณตักมาและคุณกินเหลือเนี่ย

คือต้องบอกก่อนว่าร้านบุฟเฟ่ทั่วไป
เขาจะติดไว้ติดป้ายไว้อยู่แล้วนะ
บอกว่าถ้าทานไม่หมดเขาจะปรับจำนวนเงินก็คือแต่ละร้านไม่เท่ากัน
หลายคนก็กินแต่เนื้อกินแต่หมูเห็ดเป็ดไก่

โซยให้หมดเลยหมูที่เอามาย่าง

ที่ย่างอยู่เนี่ยไหม้ไม่ไหม้กินให้หมดนะ
บางคนพุงกลางท้องจะแตกอยู่แล้ว

กลัวโดนปรับแต่ไม่ได้คิดถึงน้ำจิ้ม

เรื่องราวนี้ถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียล

เขาใช้ตรูหกขีด

ตรูหกขีดล่อไปหกร้อยเลยจ้ะ
คือแด๊กทะเลเผาได้อีกสองคนเลย
แล้วก็มีคนมาแสดงความคิดความเห็น

โอ้โหเท่ากับคิดเพิ่มคนละ๑๕๐โอ้โหอะไร

พอเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
ถามใจเจ้าของร้านบุฟเฟ่แห่งนี้
เจ้าของร้านบุฟเฟ่แห่งนี้บอกว่า
ร้านเขาติดป้ายชัดเจน
ติดป้ายชัดเจนเรื่องของการถูกปรับ
หากรับประทานไม่หมดนะครับ
ดังนั้นหัวหนึ่งที่ท่านมาทานสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ในร้านก็จะมีทั้งโอ้โหอาหารทะเลหอยแครงกุ้งตัวใหญ่ปลาหมึก
บริการตนเองแล้วมีป้ายติดอยู่ทั่วร้านเลยนะ
กินไม่หมดปรับขีดละ๑๐๐บาท

เขาระบุออกมาแล้วทั้งอาหารและน้ำจิ้ม
ใช่ฮะเพราะเราตามไปที่ร้านเลยนะ
เป็นร้านทะเลเผาริมถนนสายศรีราชา ชากเคาะนะครับ

บอกว่าการที่คุณเอาไปลงในโลกโซเชียลลูกค้าเอาไปลงนะ

ดังนั้นนะฮะตำรวจต่างฝ่ายต่างเป็นเรื่องใช่ไหม
ตำรวจก็เลยนี่แหละครับ
พาทั้งคู่กรณีคือทั้งเจ้าของร้านนะครับ
แล้วก็ทั้งลูกค้าเอามาเจรจาพูดคุยกัน

พูดคุยกันตกลงกัน

สรุปแล้วตกลงได้ด้วยดีนะครับ

ไม่ได้อยากได้เงินหกร้อยบาทมาจากกรณีแบบนี้หรอก

แต่ก็เป็นกฎกติกาของร้านจึงต้องปรับ

ก็พร้อมให้อภัยและจะถอนแจ้งความนะครับ

สาวประเภทสองเพื่อนของเจ้าของร้านบอกว่า

เกรงว่าจะกระทบการทำงานของเธอเอง

ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
เมื่อกี้สาวประเภทสองเพื่อนของคนโพสต์
คนโพสต์ก็คือนางสาวจารุภาอู่เงินเป็นคนโพสต์
สรุปทั้งสองฝั่งตกลงกันได้ด้วยดี

ไปกินได้นะที่ร้านเดิมไปกินได้
แต่ว่าอย่าตักเยอะไง จิ้มก็